นี่เอาจริงนะพอคุณหยิบข่าวพี่หงมาเล่าดิฉันอยากจะหยิบข่าวของ ของพี่ ดาว ครับใคร

พี่ดาวไม่ใช่ดาวสุภาษาพยากรนะ
นี่คุณผู้ชมสัญญากันก่อนว่าจะตั้งสติมีสมาธิในการฟังพี่ดาวบอกกับ ครับ
พร้อมยังคะพร้อมยังคะพร้อมแล้วฟังพี่ดาวเลย
บอกว่าให้ดาวเก็บรถไว้ที่บ้านเพราะว่ารถมันง่วงนอน
ใกล้รางไฟร้านกันดีอะเป็นเผากันทุกวัน

พระอาทิตย์บอกว่ายังไงนะ บอกว่าให้ดาวเอารถไปเก็บไว้ที่บ้าน
เพราะรถมันง่วงนอนมันอยู่ใกล้กับรางรถไฟ

เดี๋ยวไล่เลียงใหม่สิ หรือว่ามันไม่รู้เรื่องจริง
คุณสืบสกุลอันนี้พอฟังไปแล้วรอบนึงใช่ไหมดิฉันจะให้
เดี๋ยวจะให้แก้มือเดี๋ยวจะมีให้ฟังอีก

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะอยู่กับพวกเราสองคนก่อนนะ
เอาง่ายพี่ดาวเขาไปขโมยรถจักรยานยนต์

ที่หน้าโรงเรียนใช่ไหมจนรถ หายไปแต่ว่าทีนี้ตำรวจตามจับได้พี่ดาวเขาให้การวกไปวนมาเลยนะ ครับ เออ พูดวกไปวนมา เอาจริงตำรวจที่สภ.เมืองอุดรน่ะก็ก็งงก็งงว่าเอ๊ะพี่ดาววัยสี่

ส่วนอีกคันนึงเนี่ยมันเป็นคันขาว
คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่ดาวไปขโมยของใครขโมยมาตอนไหน
แต่ทีนี้พอตำรวจนี่คุณผู้ชมดู
สีเหลืองเหลืองเลมอนแบบนี้แล้วมันมีข้อความเขียนไว้ด้วยหมึกแดง
ปากกาแดงนั้นน่ะเมจิกแดงแบบนี้มีคำว่าดาวคุณเห็นไหม
นอกนั้นเป็นอัคระอะไรไม่รู้แหละ
ใช่ทีนี้พอตำรวจเจอแบบนี้ดิฉันก็ดิฉันก็เอาจริงก็ชื่นชมตำรวจนะ
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยไหมว่าตำรวจเขารับมือกับพี่ดาวยังไงค่ะ

รบกวนนั่งรถคันนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปหาพระอาทิตย์ครับพระนเรศวรรออยู่ข้างนอก

พี่ต้องไปคนที่ไป โอเคได้ได้ได้ได้รออยู่ไปไปไป
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราพาไปหาท่าน
ฮะ เดี๋ยวตกลงใครยังไงนะ
ตำรวจบอกว่าให้นั่งจะพาไปหาพระอาทิตย์พระนเรศวรใช่ไหม
ต้องไปแบบนี้ก่อนเผื่อจะคุยกับพี่ดาวรู้เรื่อง

จะถามพี่ดาวเหมือนกันว่าวิธีการก่อเหตุคืออะไร
เพราะว่าที่พี่ดาวเขาไปเอารถมาไปขโมยรถมาจากหน้าโรงเรียนเทศบาล
ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาที่ผ่านมาเนี่ย
พยายามจะถามไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วแหมปรากฏว่าพี่ดาวอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
เห็นเลยตอนที่มาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แล้วคราวนี้พี่ดาวจะบอกกับตำรวจว่ายังไง

รถคันเล็กก่อนแล้วก็เราแกะพลาสติกออกแล้วก็เอารถไปวางแล้วก็รถก็วางไว้ที่บ้านแล้วรถก็ห่อขึ้น

แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะคือพี่ดาวเขาไปขโมยรถจักรยานยนต์มานะ
จากหน้าโรงเรียนเป็นของเด็กนักเรียนนี่แหละฮะ
ขโมยมา ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาและตำรวจจับกุมได้
ดาวให้การวกวนไปมาบอกว่าประกอบรถคันเล็กก่อน
เธอเป็นคนประกอบรถคันเล็กและเอาไปวางไว้หน้าบ้านของเธอ
หลังจากนั้นรถมันเหาะขึ้นไปบนฟ้าได้เอง
หลังจากเหาะบนฟ้ามันดำดินแล้วไปโผล่อยู่หน้าโรงเรียนเทศบาลสาม
ดังนั้นพระอาทิตย์จึงสั่งให้พี่ดาวไปเอารถมาเก็บไว้
รถมันดำดินไปแล้วรถก็จะมีดินโครน
เธอก็เลยไปเอารถคันนี้แหละคุณสีเหลืองแจ่มคันนี้คืนมา
ซึ่งก็คือรถที่ประกอบเองแล้วมันแปลงร่างเป็นรถสีเขียวสีขาวสีเหลืองด้วย

คันเหลืองคันนี้กับคันขาวอีกคันหนึ่ง
หลังจากนั้นเมื่อเอาคืนมาได้แล้วก็เลยลงชื่อและลงอัคระไว้ที่รถ
เพื่อไม่ให้รถหายไปอีก
และที่เธอเอารถมาเก็บเพราะกลัวเด็กจะขี่รถเร็ว
กลัวจะเกิดอันตรายเลยเอามาเก็บไว้จ้า
นอกจากปรบมือให้ตำรวจที่พยายามคุยกับพี่ดาวแล้ว

ที่พยายามอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจ

คือท้ายที่สุดเห็นไหมที่รถเหลืองนั่นน่ะ
เขียนเอาไว้ว่ารถคันนี้ของดาวอันนั้นน่ะคือการลงอัคระคุณผู้ชม
ใช่ฮะคือพี่ดาวเล่าเป็นตู่เป็นตาเลย
รถขึ้นฟ้าลงดินมุดไปมุดมาจนกระทั่งไปโผล่หน้าโรงเรียน
นี่คือรถของฉันพี่ดาวบอก
แต่คืออย่างนี้รถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคัน
ท้ายที่สุดนะคุณผู้ชมตำรวจเขาก็ติดต่อผู้เสียหายใช่ไหม

ส่วนอีกคันนึงเนี่ยที่บอกว่าเป็นคันสีขาวอยู่ระหว่าง

แต่เอาจริงนะหลังจากนี้ตำรวจเอาตัวพี่ดาวไปแล้วใช่ไหม
ก็ต้องไปตรวจแหละเรื่องของอาการจิตเวท
แล้วก็เอ๊ะเคยหาหมอไหมมีประวัติหรือเปล่า

บางคนอาจจะงงว่านำเสนอข่าวนี้ทำไม
แต่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงจริงครับเออ